แบบสนั่นชายแดนคุณผู้ชมทหารกะเหลี่ยง
ดับไปสี่ศพสุดท้ายหนีถูกล้อมจับ
แล้วก็ถูกวิสามันเป็นศพที่ห้าครับ
เหตุการณ์นี้สื่อมวลชนชายแดนไทยพม่า
ฝั่งจังหวัดเมียวดีของพม่ารายงานนะครับว่า
มีทหารยศร้อยโทชื่ออองอองเวครับ

โดยเหตุเกิดในช่วงบ่ายเมื่อวาน
หลังจากออกเวรมานั่งดื่มสุราบริเวณใกล้กับหมู่บ้าน

ห่างจากชายแดนไทยพม่าประมาณห้ากิโลครับ
ก็เกิดเหตุการณ์ที่พูดไม่เข้าหูกันไม่ถูกหูกัน

ทำให้นายทหารยศร้อยโทเกิดความโกรธครับ
เป็นเพื่อนทหารด้วยกันเสียชีวิตทั้งหมดสี่นายครับ
จากนั้นนะฮะก็วิ่งหนีไปเจอชาวบ้านที่เขากำลังขี่รถมา

จึงยิงแล้วก็ชิงรถจักรยานยนต์หลบหนีไปที่ชายป่า
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโล
ส่วนเจ้าของรถบาดเจ็บสาหัส
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอด
ขณะที่นายพลหม่องชิตู่พร้อมกับนายทหารในสังกัด
ก็ร่วมกันกับทหารพม่าครับ
แล้วก็ตำรวจสันติบาลเมียวดีทหารจากกลุ่มกะเหรี่ยง
รวมกำลังกว่าเจ็ดสิบนายออกติดตามไล่ล่า
แล้วก็ปิดล้อมพื้นที่หลบหนีของนายทหารนายนี้

แต่กลับถูกยิงใส่สุดท้ายนะครับ
ถูกยิงตอบโต้แล้วก็เสียชีวิตในพื้นที่นะครับ